ติดตามข่าวสารกันหน่อยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแถวตลาดบางกะปิ
คือถ้าใครเคยไปตลาดบางกะปิมันแทบจะเป็นตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และยิ่งช่วงเช้ามืดคนเยอะมากรถจอดอยู่แถวนั้นค่อนข้างเยอะมาก
แล้วทีนี้มันมีคนขับรถบัส
ดะเลยต้องบอกว่าชนดะ ชนดะชนไปเรื่อย
ทีนี้พอลงมาเจรจากันไม่รู้เรื่องเพราะคนขับอะเมา
ชาวบ้านแถวนั้นทนไม่ไหวคุยไม่รู้เรื่องรุมประชาธรรม

นี่รถทัวร์น่าจะเมานะฮะไล่ชนคนชนแท็กซี่ชนมอเตอร์ไซค์

รถทัวร์โหดซิ่ง ดูหมายเลขทะเบียนนะครับ

น่าจะเมานี่รถทะเบียน กรุงเทพมหานคร
นะครับ พี่ดื่มเหล้ามาหรือเปล่าครับ
มาบ้างไหม เมายัง ไม่ได้ดื่มใช่ไหม
แล้วพี่ไปชนคนเขาเนี่ยขาหักแล้วขาขาดหรือเปล่า

เมื่อกี้เกือบชนคนในตลาดเขานะ ปาก
บอกไม่เมาแต่สภาพคุยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ภาพตรงนี้คุณดูไม่ออกใช่ไหมว่าใครเป็นคนขับ

ชนดะเลยครับชนรถของชาวบ้านแถวนั้นเสียหายไปหมด
แถวบริเวณหน้าตลาดบางกะปิใครก็รู้แถวนั้นยิ่งช่วงเช้ามืด
รถยิ่งเยอะครับใช่คือชาวบ้านเขาไม่พอใจอย่างมากนะครับ
ที่คนขับรถบัสหรือว่ารถทัวร์รายนี้เนี่ย
ขับไปชนนู่นชนนี่แล้วลงมาลักษณะมึนเมา
คุยไม่รู้เรื่องคนถ่ายคลิปก็เดินเข้าไปถามพี่เหมาป่ะเนี่ย
เมาหรือเปล่าโชเฟอร์คนนี้บอกปฏิเสธไม่ได้เมาโอ้ไม่ได้เมาไม่ได้เมา
แต่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมด้วยกลิ่นเหล้าคลุ้งเลยนะครับ
ใช่แบบนี้มันฟ้องแล้วว่าคุณดื่มมาแน่
เหตุเกิดในช่วงสักประมาณตีสามครับแถวหน้าตลาดบางกะปิที่ผมบอกไป
ก็บริเวณนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุป๊าบก็หลายคันแล้วครับ
รถนะฮะได้รับความเสียหายแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขาหักหนึ่งคนด้วย
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับทางบริษัทเจ้าของรถทัวร์
ออกแถลงการอย่างว่องวัยเลย บอกว่า คนขับเนี่ยนะฮะ
นำรถของบริษัทออกมาใช้นอกเวลางานคือออกมาใช้โดยภารการ
อีกทั้งยังมีอาการมึนเมาอย่างหนัก ทางบริษัทครับ
ยินดีจะชดใช้เยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อันนี้สบายใจได้ พร้อมทั้งทางบริษัทได้ปลดพนักงานคนดังกล่าว ค่ะ
ออกจากบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

นี่ไงเห็นไหมเพราะว่าเมาเป็นเหตุไงก็เลยโดนไปซะนี่โดนไล่ออกจากงานแล้วนะ
ต่อไปจะทำยังไงเสียประวัติหมดเลย
คือมันแปลกมากเมาแล้วเนี่ยคุณจะไปเที่ยวคุณจะไปอะไรคุณไม่รู้หรอก
แต่เล่นเอารถบริษัทออกมาแล้วมันเป็นรถบัตรรถทัวร์
ใช่แล้วรถคันใหญ่นะระมัดระวังกันด้วยนะคะ